รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ หกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับจะเป็นหกสิบนาทีของความเชื่อ
สิบนาทีของความอัศจรรย์นะครับกับมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใครครับ

นี้ฮะท่านผู้ชมเองจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้

แต่คุณน่าจะเชื่อเรื่องนี้

คุณเชื่อหรือไม่เรื่องพญานาค
ผมเชื่อนะแต่ว่าผมมาสายครุฑ
ก็แล้วแต่บางคนก็บอกว่าพญานาคกับครุฑถ้าบูชาครุฑแล้ว

บางคนก็บอกว่าพญานาคกับครุฑไม่ถูกกัน
ใครจะตอบได้มันก็เหมือนกับไก่กับไข่

เขาว่าบางสายก็บอกเสริมกันเหมือนกันนะ
แต่ถ้าสมมุติจะคิดถึงพญานาค

ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้ว
เราพาท่านผู้ชมไปที่คำชโนธ
คุณจำได้ไหมว่าตอนนั้นคนยังไม่เยอะเลยเนาะ ไม่เยอะ
แต่พอมูไนท์ไปโอ้โ ห อาจจะ ประกอบไปด้วยละครละครความเชื่อที่เขาเชื่อว่า

คนมากกว่าหนึ่งแสนคน

พี่น้องวงการบันเทิงของเราเนี่ยไปกันทุกอาทิตย์
คุณอาร์ตพระสุทธิ์ที่ไปร่วมรายการกับเราก็เรียกได้ว่า
สร้างบ่อพญานาคไว้กลางบ้านเลย

ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปเนี่ยนะฮะเขาจะไปขอกัน

ถ้าสมมติสิ่งเดียวที่จะขอแล้วไม่มีวันได้

ถ้าสมมุติวันนั้นคุณพาผู้ชายที่คุณรักไปด้วย

ไปคำชโนธอย่าไปขอเรื่องความรัก
หรืออย่าพาคนรักไปด้วย

ก็มีหวังจะต้องแยกห่างกันอะ

คือผมว่าเรื่องของพญานาคเนี่ย
เราสองคนอาจจะไม่ค่อยแตกฉานสักเท่าไหร่

เทศ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

ตอนนี้ผมยังเป็นคนข้างล่างเวทีอยู่ นั่นไง อะ นี่

ผมเคยถามเรื่องนี้กับเจ้าคุณพระราชรัตนาลงกร

ว่าพญานาคาราชเนี่ยไปขอเรื่องความรักไม่ได้

ที่ในพระไตปิดกกล่าวไว้ชัดว่า

มันมากซะจนไม่รู้ว่าจะใคร

คือไม่ได้ขอให้จมปักกับใคร

เพราะนาคในตำนานในพระไตบิดกกล่าวไว้ชัดว่า

เพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยเขาพูดกันเหลือเกินว่า

ซึ่งจริงแล้วปีนี้ปีไก่อะ

ที่ที่มีความศักดิ์สิทธิพญานาคาราชเนี่ยคือ

ดินแดนเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับพญานาค

ไปคำชโนธมาตั้งแต่พศสองร้อยสี่สิบ
แล้วไปตั้งแต่บันไดทางเข้าเป็นไม้นะ
สารก็เป็นสารเพียงตาไม่ใช่สารใหญ่
เป็นปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไปมานาน
บอกได้ไหมว่าปีนี้เป็นปีพญานาคาราชเพราะอะไร

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่ง

เลขเก้าเป็นเลขของดาวเกรดคือเลขพญานาคราช ครับ
แปลว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามันเลยจะเป็นปีที่

คือปีผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน
อย่างพี่หนุ่มเขาเชื่อเรื่องครุฑ

จริงแล้วทั้งอย่างปีนี้เป็นปีไก่

คือที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดตามความเชื่อ

ในหลักอย่างหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของ

เป็นลูกของกัศยปะฤษี

เมียหนึ่งของกัศยปะฤษี

แม่ของพญาครุฑแพ้แม่ของพญานาค

จึงต้องไปเป็นธาตุรับใช้แม่ของพญานาค

ผูกเจ็บผูกใจเจ็บนาค

ผู้รับใช้แม่ของนาค

เพราะฉะนั้นพญาครุฑจึงเป็นผู้กระตันยูมาก

ยอมผ่านจากกฎของพระอินทร์ ไปสู้กับพระ

ตำนานแห่งการเกิดครุฑและนาคจะถูกไม่ถูกกัน เทวดาทั้งหลายครุฑนาคต่างไปฟังธรรมในองค์พระสัมมาแล้วต่างมีอโหสิกรรมต่อกัน
จบไปแล้ว มันจบไปแล้วไงท่านทะเลาะกันใช่แต่จบไปแล้วแต่คนผู้มีปัญญาน้อยยังคิดได้ว่า
เฮ้ยไม่ถูกกันนี่หว่าก็เองคิดไม่ได้ไงไม่รู้ไง
ตามหลักพุทธศาสนาหลักแห่งการเกิดเนี่ยมันมีหลักแห่งการก่อกำเนิดสี่ประการ
กำเนิดจากไข่ เรียกว่าอันทชะ กำเนิดจากคาบใครกำเนิดจากการอุบัติหรือจุติ
กำเนิดจากการปฏิสนทิมันมีหลักการกำเนิดไง
เพราะฉะนั้นในตำนานแห่งพญานาคในพระไตรปิฎกมันมีสายสัมพันธ์ว่า
ในครั้งหนึ่งพุทธองค์เคยเกิดเป็นนาคชื่อภูริทัตตะ
พญานาคพุทธตะเนี่ยพระบิดาของพระองค์เนี่ยเป็นมนุษย์แม่เนี่ยมารดาเนี่ยเป็นนาค
เพราะฉะนั้นครุฑและนาคและมนุษย์เคยเสพสัมพันธ์กัน
แล้วออกลูกมาเป็นภูริทัตตะซึ่งมาเป็นพระบรมโพธิสัตว์
เผยแผ่บารมีสะสมบารมีของพุทธองค์ตามพุทธประวัติในพระชาติที่หก
ดังนั้นในความหมายว่าเราคุณหนุ่มกัญชัย มดดำหรือเราไม่รู้ใครทั้งหลาย ที่ผู้ชมรายการครับ อืม
อาจจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะนิสัยเราเหมือนนาค
ก็เพราะคุณนั่นเองมีการสืบสัมพันธ์ชาติพบที่เคยมีสายโยงใยของความเป็นนาคมาในอดีตนั่นเอง
แล้วทำไมตัวอาจารย์เองถึงเชื่อเรื่องพญานาค
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบ ผูกพันเกี่ยวข้องเห็นรูปเคารพนาคตั้งแต่ในวัยเด็ก
บันไดนาคตามวัดเราชอบไปจับไปรูปไปคำ
มีความรู้สึกว่าคุ้นเคยชอบ
แล้วก็เป็นคนที่สั่งทำแหวนพญานาคาราชกำไรพญานาคาราช
คือขอให้มีอะไรก็ได้เกี่ยวกับท่านมาติดไว้กับตัว

คุณพระดำพูดเมื่อกี้เขาบอกว่าจะมีเป็นรูปถ่าย

มีร่องรอยของพญานาคที่

เราสัมผัสได้ด้วยตัวของผู้สัมผัสได้
หมายความว่าเราไม่รู้หรอกนะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งคืนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าพญานาคบางคนบอกสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดที่มีบั้งไฟขึ้นมาเนี่ย

ว่าประเทศเพื่อนบ้านยิงพลุมาบ้าง หรือพญานาคลอยพญานาคที่เห็นตามข่าวก็เอาที่พ่นน้ำมาฉีดฉีดฉีดเอาเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นรอยพญานาค
อะเดี๋ยวนี้ต้องมาคุยกันนิดนึงนะฮะเพราะอาจารย์นี่เรียกว่าเป็นสายพญานาคโดยตรงเลยนะครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าใครบูชาพญานาคเนี่ยต้องทำยังไงแล้วถึงจะรวยนะครับ
มูขั้นเทพเนี่ยจะมาบอกให้ฟังกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
มูไนท์ อยู่กับมูไนท์ครับกำลังพูดถึงเรื่องพญานาคที่มีคนพูดเหลือเกินว่าสรุปแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำไมถึงเป็นปีพญานาค
คนแห่ไปบูชาพญานาคกันแบบมืดฟ้ามัวดินเลยอะไรอะไรก็พญานาคมีการสร้างพญานาคให้บูชากันเยอะแยะไปหมดเลย
ถามอาจารย์ลักษณ์ดีกว่าว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยปีแห่งพญานาคพญานาคมีจริงๆไหมฮะ
พญานาคมีจริงหรือไม่เนี่ยเราไปพูดกันแต่ลำพังพูดไปนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นชาวพุทธคุณเป็นชาวพุทธหรือเปล่า

คุณเคยอ่านพระไตรปิฎกไหมที่ค้นคว้าทุกบทตอนไม่ได้ไปเอาจากตำราคนทรงหรือใครที่ไหนหรือ คิดเอาเองครับ
แต่ค้นคว้าจากพระไตรปิฎกแล้วเน้นย้ำว่าพระไตรปิฎกฉบับฉบับเถรวาทคือเป็นฉบับที่เมืองไทยได้ใช้อยู่
ว่ามีพญานาคอยู่ในบรรทัศน์ไหนที่กล่าวถึงพญานาคราช ถ้าพญานาคราชไม่มีจะอยู่ในประวัติพระพุทธศาสนา ได้
ได้อย่างไรในเมื่อเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่มีการกล่าวอ้างอ้างอิงเหมือนสวรรค์นรกอะคนไม่เชื่อว่ามีจริงก็มี
แล้วทำไมพญานาคต้องไปอยู่แม่น้ำโขง นั่นเป็นความเชื่อว่าท้องถิ่นท้องที่ในสิ่งที่จะอิงในความเป็นไป
พญานาคจริงแล้วอยู่ทุกที่ครับ พญานาคเนี่ยท่านมีความเป็นเดรัจฉานต่ำกว่ามนุษย์
พญานาคาราชมีสี่ตระกูล มีพันกับยี่สิบสี่ชนิด
ตระกูลที่หนึ่งเรียกว่าตระกูลวิรูปะโข
สีทอง สองตระกูลฉัพพยาปุตตะตระกูลสีรุ้งสาม
ตระกูลกัณหาโคตมะตระกูลสีดำ

แล้วที่พูดเนี่ยสีต่างกัน

แต่รูปลักษณ์เหมือนกัน ชั้นยศก็ต่างกัน

อ้าว คุณหนุ่มกัญชัย
ถามงี้ดีหลายท่านอาจจะมีคำถามผม

ตามสันฐานของคัมภีร์

เรียกว่าสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา

มีมหาราชทั้งสี่ครองทิศทั้งสี่

ทิศตะวันออกเท้าทัตรสทิศตะวันตกวิรูปักโข

จิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยคือตระกูลนาคทั้งหมดนะ
สูงที่สุดเลยคือ วิรูปักโขเทพบุตร
แปลว่านาคในระดับของท่านเนี่ยกว้างในมิติ

ที่ไม่ใช่มนุษย์ที่มีแต่มนุษย์พิการมนุษย์สมบูรณ์แบบ

แสดงว่า งูดินอะไรก็เป็น มีชั้นลำดับ

มันจึงมีคาถาที่พุทธองค์ให้พระสงฆ์สาวกสวดไง

ขันธปริศวิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเถหิเมเมตัง
ว่า ขอให้วิรูปโขจงมีเมตตาอย่ากัดและทำร้ายเราสงฆ์ผู้ปฏิบัติ

มันจึงมีบทสวดไปดูเลยขันธปริศเป็นบทพระปริศที่พุทธองค์ให้สงสาวกสวดตั้งแต่พุทธกาลแล้ว

แปลว่ามีการกล่าวถึงจริงมีตัวตนจริง

และที่สำคัญคือเรื่องจริงเหล่านี้อยู่ในตำนานพุทธศาสนา
ที่เป็นคัมภีร์หลักเลยนะทีนี้ผมเนี่ย
ก็เป็นเหมือนทุกคนสนใจพญานาคมีจริงหรือไม่
ทำไมต้องปั้นพญานาคไว้ที่บันไดนาค
ทำไมไปพุทธบาทสระบุรีมีบันไดนาคสวยงาม
ที่มีบันไดนาคคืออะไรก็สงสัย
ก็เลยมาศึกษาข้อคิดข้อเขียนในพระไตรปิดก
จึงได้ค้นพบว่าพระชาติที่หกพุทธเจ้าเป็น
ภูริทัตตะพญานาคอย่างเงี้ย
ผู้ที่จะเกิดเป็นนาคปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกชัดเจนเลย
ข้อที่หนึ่ง เคยเกิดมาชาติหนึ่งก่อนหน้าที่จะเป็นนาค
เป็นพระที่เคยมีศีลอาบัติ ในขั้นต่ำ
เรียกว่าปาจิตีปาจิตีแปลว่าศีลนี้ปรงได้
แต่ถ้าไม่ยอมปรง เช่นในการทำอะไรที่ไม่มี

ขั้นปาจิตีคือขั้นเล็กน้อย
แล้วก็ปงกันนะปงปงอาบัติกันทุกเช้า
หรือก่อนสวดมนต์ทำวัด พระที่ไม่ได้ปรงอาบัติในศีลพวกนี้

เพราะฉะนั้นท่านจึงท่านจึงเคร่งครัดว่า
เราทำไมจะปฏิบัติธรรมให้ได้เราจะไม่ปฏิบัติธรรม
พญานาคชอบคนปฏิบัติธรรมเพราะว่าท่านเคยพลาดในการปฏิบัติ

สองเป็นบุคคลที่เคยเกิดมามีสมบัติมาก

เมื่อตายไปก็ไปเป็นนาคเฝ้าสมบัติ
แล้วนาคนี่ไปอยู่ในชั้นไหนฮะนาคที่เขาเป็นอย่างนี้
นาคในชั้นพวกนี้อาจจะสูงก็ได้ต่ำก็ได้
แต่ส่วนมากจะเป็นนาคที่สูงกว่าเดรฉาน

แต่เคยผิดศีลเล็กน้อยที่มันแบบไม่ได้เจตนา
อาจารย์มีคนเขาตั้งกระทู้เหมือนกันในพันทิพย์
ว่า ว่าแม่น้ำโขงก็แห้งแล้วพญานาคอยู่ไหนล่ะ

พญานาคสูงที่สุดคืออยู่บนสวรรค์
ต่ำที่สุดคือเดรฉานอยู่ในลงในรูต่าง

นาคคือสิ่งที่เราจะเห็นได้ดั่งใจปรารถนา
เพราะตอนที่อาจารย์เชื่อเรื่องนาคก็ไปตามหาศรัทธา

คณะทัวร์ไปไหว้พระดูพญานาคดูบ้างไฟไปจ้องดูเลย

คนห้ารถบัสไปกับอาจารย์หน้าแหกกันหมดเลย

รถสี่ทุ่มแล้วกลับแล้วไม่เห็นไม่เห็นบ้างไฟ

เราก็จากนี้ขาดกัน

เรามาบวงสวงถูกต้องท่านไม่มาปรากฏให้เห็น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

โอ้โหท่านโอ้ท่านท่านรู้สึกเลยว่าเออ
เองก็คงจะมีบุญอยู่บ้างศรัทธาข้า

พอเราปักทั่วขาดกันไม่มีอยู่จริงปักปุ๊บท่าน

เพลงคู่ครอง ร้องไม่เป็น ร้องยังไง
เพลงคู่ครองทุกอย่างมันเป็นจิ๊กซอนะ
มันไม่ใช่แปลว่าคู่รักนะมันมาจากวิถีนาคที่เรียกว่าวิถีปฏิบัติ
เขาเรียกว่าฮีดสิบสอง คอคนนกฮูกสระอีต่อเต่าฮีด ฮีด สิบสอง มันมาจากจารีตสิบสอง ฮีบ ฮีบฮีบ ฮีด สิบสอง
คองคองคองคองสิบสี่ทำนองคองธรรมสิบสี่ประการ
มันคือวิถีมนุษย์กับนาคที่มาสัมพันธ์กันจากยี่สิบสองครองสิบสี่จึงมาเป็นเพลงคู่ครอง
คุณก้องห้วยไร่เนี่ยเขาแต่งจากจินตนาการในการที่ทรงหรือมีวิญญาณนาคมาสิงสถิตแล้วแต่งในชั่วโมงเดียวนะ โอ้โ ห เออ เออเออใช่ เขาตอนแรกเขาจะไม่ยอมแต่ง แล้วเขา บอกว่าอยู่ดีๆปู่ศรี สุโธปู่ศรีสุโธอะมาบังคับ ร้อน ทั้งตัวแล้วลุกมาเขียนได้เลยชั่วโมงเดียวจบ
ให้เขาแต่ง ทีนี้ ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่พูดถึงว่าจะบูชายังไงเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่ว่า เราต้องเรียนรู้ว่าท่านต้องการอะไร
นาคมีอะไรเอานี้ถามคุณวดามก่อนนาคคิดว่านาคคืออะไรไปถามคนบ้านนอกไปถามปู่ย่าตายายไปถามคนเฒ่าคนแก่
นาคมีอะไรไปถามคนต่างนาคมีอะไรนาคมีอะไร

พ่อผมจบปสี่บอกเลยนาคคือสมบัติ

ภูริทัตตะได้แปลงกายเป็นมนุษย์
ถ้านาคจะเสพสมกับมนุษย์ต้องแปลงกายเป็นมนุษย์

นาคจะเสพกับมนุษย์ต้องแปลงกายเป็นมนุษ

เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนาคกับมนุษย์ไม่ได้ผิดปกติ

ไม่ได้ผิดประเพณีเลยมันอยู่ในพระไตบิดก
เพราะแม่ของภูริทัตตะนาคราชในพระชาติพุทธองค์

แล้วทำไมจะบูชาพญานาคต้องเดินทางไปถึงคำชโนธ

หากเธอจำได้นานแค่ไหนก็จะรอ

แต่บังเอิญคนทั่วไปเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจ
เขาก็ต้องไปหาดินแดนหน่อเนื้อที่มันก่อเกิด

ดินแดนที่เชื่อมเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และบาดานพิภพมีสามแห่ง หนึ่ง
พรมประกายโลกคือคำชโนธวังนาคิน
เฮือนนาคาหน้าพระธาตุหลวงเป็นบ่อถ้ำพญานาคราช

ที่เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับบาดาน

นี่คือสามที่นอกจากนั้นที่เชื่อมโยงกับพญานาค
นี่คือในตำนานไม่ใช่ความคิดของแต่ละคนของชาวบ้าน
ตรงนั้นวัดถ้ำเพียงดินตรงนี้ตรงนั้นวัดพญานาคไม่ใช่
และสอง บุคคลผู้ซึ่ง มียานสัมพันธ์กับพญานาคาราช
สมมุติมดดำมีศรัทธาแล้วแล้วเชื่อโดยปริยายดุษฎีว่าท่านมีอยู่จริง
ตัวเองจะไปตั้งรูปเคารพพญานาคาราชที่ไหนก็ตามที
หนุ่มเชื่ออย่างดุษฎีว่าท่านมีอยู่จริงและรู้ประวัติในการเกิดท่าน ครับ
หนุ่มจะไปตั้งรูปเคารพที่ไหนบูชาที่ไหนจะบูชาบนภูเขาบนในถ้ำบนฟ้าตรงไหนได้ทั้งนั้นเลย
สื่อถึงกันได้นานแค่ไหนก็จะรอขอให้บุญเกิดก่อนรู้สัมพันธ์กัน
โอเคนะครับ อาจารย์รักสิ่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาจะคิดถึงพญานาคก่อน
แต่สิ่งที่เขาจะคิดถึงบางทีเขาทำเป็นกำไรพญานาคเราจะเห็นเขาใส่อยู่ตลอดเวลากำไรพญานาค

แหวนพญานาคเป็นล้านล้าน ถ้าสมมติจะพูดถึงพญานาคอาจารย์ลักษณ์หมดเงินไปหลายสิบล้าน
เพื่อที่จะสร้างพญานาคให้อยู่กับตัวเอง

อาจารย์ยิ่ง ศักดิ์ให้วูดดี้ ผมสองคนไม่เคย เลยเลยโอ๊ยปิด รายการปิดปิดปิด

ของบางอย่างไม่ใช่ของของเราอยากจะได้ไปทำไมกัน
อีวูดดี้มาเจอกับอาจารย์ปีละกี่ชั่วโมง
หนูกับกัญชัยเนี่ยเจอกับอาจารย์ปีละกี่ชั่วโมงโอ๊ยกูเหนื่อย
นั่นเพียงแค่ชาติพบนี้และชาติพบที่ผ่านมานั้น
อาจารย์เคยผูกพันกับคนเหล่านั้นมากี่ชาติกี่ภพ
อ้าวอาจารย์ไปเป็นอะไรกับเขาเมื่อชาติที่แล้วอีกล่ะ เอาชาติ

มันก็คิดแค่ปัญญากับความอยากของตนเองอย่าไปอยากเลย

เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าดูซิว่าสิบ สิบล้านสมบัติพญานาคของพ่อหมอลักษณ์
จะเด็ดขนาดไหนกับมูขั้นเทพครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

นี่แค่ส่วนหนึ่งของอาจารย์ลักษณ์

เพราะว่าอาจารย์จะชอบหล่อเป็นองค์ด้วย

มันหนักจริงแต่อันนี้ส่วนใหญ่อันไหนที่จะอยู่ในมืออาจารย์ตลอดเวลา

แล้วมีประดับเพชรอันนี้ประมาณสักหนึ่งล้านบาท

อันนี้เป็นหน้าเกี้ยวหน้าคู่ก็หมายถึงความรัก

ใช่อันนี้อีกอันหนึ่งเป็นกำไรข้อมือเห็นไหมเนี่ย

เพราะคำว่าช้างคือนาค

หนี้มูลค่าถึงเกือบสองแสนนะ

อาจารย์ก็เคยให้แหวนทองคำที่เป็นพญานาคกับหนูตอนนั้น

วิถีชีวิตวิญญาณของมดดำเนี่ย

มดดำจะพาคนบำเพ็ญนาควัฒน์

ควัฒน์คือการบูชานาคอย่างถูกต้อง
คือการทำคุณแก่สังคม

นาควัดโบราณคือตั้งโรงทานสี่ทิศ

บุรณะโบสถ์วิหารเจดี

ผู้ใดทำสิ่งนี้ผู้นั้นจะได้รับสมบัติพญานาคาราช

อันนี้คือแหวนยุคธวารวดี

ที่เป็นคนที่สร้างฉัด
ฉัดคือฉัดที่หุ้มเจดีอะค่ะ

พระธาตุบนบนในพม่า

เขาถือว่าเป็นผู้วิเศษของคนพม่า

เขาจะเอาสมบัติพญานาคมาสร้าง

สมบัติพญานาคาราชไม่ใช่แปลว่า
เราได้สมบัติ ของพญานาคมา

วันหนึ่งอาจารย์เคยฝันเห็นว่า
มีนาคมาพาไปเมืองนาคาราช

มีแต่เมืองที่เป็นไม่ต้องทองคำ
ความสว่างในเมืองเกิดจากเพชรพลอยทองคำทั้งนั้นเลย
เขาไม่มีไฟฟ้าเหมือนเรา อาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์เคยไปเมืองบาดาลมาแล้ว

คือหลังจากที่ศรัทธาพญานาคก็เราก็บูชาศักระ

คราชรูปเคารพรูปแรกเป็นไม้สักแกะเป็นไม้สักแกะสลัก
ไม้สักนี้อายุเป็นหลายร้อยปีนะ เราไปเอามาจากที่บ้านร้อยอันพันอย่าง
โดยเอามาบูชาส่วนตัวประจำตัวไม่มีใครรู้เลยนะ
แล้วปัจจุบันก็อันเชิญพญานาคอันนี้ไปไว้ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเจ้าอามให้คนกราบไหว้
เพื่อร่วมบุญสร้างซุ้มพญานาคาราชที่ใหญ่ที่สุดในในกรุงเทพ
เพราะเรารู้สึกว่าวัดเจ้าอามเป็นวัดพระเจ้าตากสร้างแล้วทงทิ้งล้างแล้วยังขาดการบูรณะ
กำลังจะสร้างที่ปฏิบัติธรรมที่ปฏิบัติธรรมนี่แหละพญานาคาราชจะได้มารับบุญจากการปฏิบัติธรรม
จึงต้องมีศูนย์กลางหรือแบรนด์แอมบาสเดอร์
จึงยอมสละเอารูปเคารพพญานาคาราชที่ตัวเองบูชามานับเกือบยี่สิบปีไปตั้งสถิต
แล้วกำลังจะให้ช่างกรมศิลป์ทำซุ้มใหญ่อลังการเพื่อให้เป็นเมืองบาดาล
ตอนนั้นที่อาจารย์ฝัน อะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์
เชื่อไหมว่าในฝันยังมีสติเลยนะว่ามันกึ่งหลับกึ่งตื่น
มีบุคคลที่มีร่างกายวิจิตรงดงามแล้วมีสายสังวานนาคมีมงกุฎนาคบอกว่าจะพาเราไปเมืองบาดาล
อาจารย์ได้ดูหนังจากจากวงวงก่อนหรือเปล่า ไม่ ในใจ
ยังคิดในใจยังคิดเลยนะว่า แล้วเราจะหายใจออกไหม
เชื่อไหมแค่เราคิดน่ะ ท่านผู้มานำเราไปบอกหันกลับมาบอกเลยนะว่า
อย่าถามอะไรเดินตามเรามาเถิด
เดินลงน้ำนะลงลงไปในในในแม่น้ำใหญ่นะ

เรามีคำถามอีกแล้วตรงนั้นจะมืดไหม
ในใจเราถามนะมืดไหมแล้วมันจะมีไฟฟ้าเหมือนเมืองมนุษย์ไหม
ไม่ต้องถามเดี๋ยวท่านจะเห็นเองหันมาตอบเราอีกนะ
เราเดินไปจึงเห็นเป็นเมืองที่ทำด้วยทองคำเพชรนิธิดา
ทองคำเพชรนินจินดาเป็นกองกอง

ท่านบอกอย่างนี้วันหนึ่งสมบัติเหล่านี้จะเป็นของท่าน
ให้ใช้ปัญญานำมันมาเป็นของท่าน
คือท่านจะให้เลยที่เรานับถือท่าน
แล้วก็แล้วก็ใช้ปัญญาที่ดีเนี่ย

เพื่อให้ท่านผู้มีกายทิพย์
ในชั้นสวรรค์ชั้นจาตุมหากามาสถิต
เพื่ออยู่กับตัวเราเพราะเราเป็นมนุษย์มีหยาบ

เมื่ออาจารย์บูชาสการะทำบุญครั้งใด

เกิดอัศจรรย์ว่าเราก็จะได้คาทาโบราณ

ได้พระอบทองคำอะไรทองคำตอนนี้อาจารย์มีเครื่องที่เป็นทองคำเก่าแก่มากมายเนี่ย
เป็นร้อยร้อยกิโลเลยนะ อาจารย์ อันนี้เป็นเรื่องจริงอันนี้ส่วนตัว
อันนี้ไม่ได้บอกใครรู้อาจารย์ก็เลยบอกอยู่ดีอาจารย์ได้สมบัติอะไรมาเรื่อย
อาจารย์บอกชีวิตของลักษณ์เลขานิเทศเปลี่ยนไปเพราะพญานาค
ก็เป็นความจริงเพราะว่ามดดำน่าจะรู้ว่าปีสองร้อยห้าสิบ
อาจารย์เป็นหนี้จตุคามรามเทพเนี่ยที่ไปสร้างเพื่อเอาเงินไปทำบุญเนี่ย
เป็นหนี้ไปห้าสิบล้านหมดเงินสดไปห้าสิบล้าน
คือร้อยร้อยล้านหายไปเลยนะ จากที่อาจารย์เคยมีเงินอยู่หมดตัว
หมดตัวเลย ในขณะที่เป็นรักเลขานิเทศเป็นหมอดูชื่อดังแล้วเนี่ยนะ
ถูกต้อง แล้วก็เกิดวิกฤตหลายเรื่องตามมาไม่จะเป็นวิกฤตการเมือง
กิจหลายๆอย่างมดดำก็รู้แต่ อาจารย์อยู่ รอดปลอดภัยมาได้อืมอืม
ก็คงจะมีคุณวิเศษบางประการมันจะเกิดปฏิหารบางอย่างบางประการนะ
อยู่ก็มีคนบอกเราว่า ขณะที่เราจะวิกฤตแล้วนะว่าเช็คจะเด้งมีปัญหานะ
อืม อาจารย์คะ อยากจะ ให้อาจารย์ทำ service นี้ให้อะ
จ่ายอาจารย์สักยี่สิบล้านได้ไหมคะ เดี๋ยวโอนให้เลยสิบล้าน อุ้ย
อย่างเงี้ย คืออยู่ๆมันจะแบบมา คือเงินมันจะเข้ามาเองแบบ
แต่มันไม่ใช่อยู่ว่า เอาสมบัติไหมเอามากองให้ไม่ใช่มันจะ
มันจะต้องเราไปทำงานแต่มันจะเกิดอัศจรรย์ ทีนี้ทีนี้ในมุมของโชคลาภ
หรืออะไรอย่างนี้ผมเข้าใจแล้วอย่างที่อาจารย์พูดมาว่าได้
นู่นนี่นั่นมาเยอะแยะ มากมายนะฮะเข้าใจ แต่ บอกตรงไม่เคยถูกหวย
แต่ผมอยากรู้เรื่องการปกปักรักษาเคยไหม
เคยแบบมีประสบเหตุการณ์ที่แบบว่าพญานาคมาช่วยปกป้องปกปักรักษาตัวเราไหมฮะเคยเกิดอุบัติเหตุหรือเคยมาเตือนภัยหรืออะไรยังไงบ้างไหมฮะ เคยเกิดอุบัติเหตุในปีสองร้อยสี่สิบแปด แบบรถพังยับไม่มีซ่อมแบบไม่รับซ่อมอะต้องขายเป็นซากเลยนะแต่ตัวเองไม่เป็นอะไรเลย แต่มัน
ก็มีทั้งพระทั้งพญานาคมีอะไรหลายอย่างอยู่กับตัวเรา

เพราะเราไม่ใช่คนงมงาย เราจะเชื่ออย่างหนึ่งว่า
เคล็ดลับที่เจ้าคุณน้อยวัดโพชัยเขียนเลยว่า
การได้สมบัติของพญานาคราชหนึ่งจะต้องเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง
สองจะต้องปฏิบัติธรรม คือหามันไม่ใช่แค่การไปตักบาตรทำบุญหรือบริจาคทานนะ
มันจะต้องไปปฏิบัติธรรมคือถือศีลแปดแล้วปีสองร้อยสี่สิบสามอาจารย์บวชไง
บวชแล้วไปปฏิบัติอยู่ในป่าวัดป่าคือวัดผาเกิ้ง
แล้วทุกครั้งที่ปฏิบัติสมาธิก็จะกรวดน้ำอีมินาปุญญกเมนะ
ขออุทิศบุญนี้ให้แก่พญานาคาราชทุกตระกูล
คือเราต้องผูกบุญกับท่านโดยการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นคนอยากได้พญานาคราช
หนึ่งถ้าบูชาท่านนะต้องบูชาด้วยดอกมะลิวันหรือดอกมะลิ
คือเอาดอกมะลิมาวางท่านชอบเพราะเป็นดอกไม้ที่หอมบริสุทธิ์
สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมในแต่ละวัน
ขออุทิศบุญนี้แก่ท่านแล้วบอกท่านเป็นเรื่องเลย
บัตรนี้ค้าขายอยู่นะคะ ขายไม่ดีเลยค่ะ
จงดนจิตโดนใจให้ซื้อง่ายขายคล่อง

อยากให้คนมาดูพร้อมกันเนี่ยสักสองสามหมื่นคน
ขอท่านจงไปดนจิตโดนใจเราจะพูดเรื่องเป็นประโยชน์ให้คนมีกำลังใจ
ขอพญานาคาราชจงรับรู้แล้วไปสื่อให้คนสะกิดใจกดเข้ามาดู
ปุ๊บปั๊บหมื่นคนดูปุ๊บปั๊บหมื่นสอง

นี่ไงมันคืออัศจรรย์เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนไปคำชโนธนะ
แล้วก็ไปปล่อยลกเต็มคำชโนดเลย แล้วก็ไม่เก็บ เออ

โดยลืมไปว่าไอ้วัดตรงข้ามคำชโนธตรงลานจอดรถน่ะ
มีวัดสิริสุทธโธหรือวัดคำชโนธที่มีปู่คำตา
ไปสร้างคำชโนธบูรณะไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ย
ตอนนี้เขาสร้างกุฏิสงฆ์ยังค้างอยู่

บุญจะได้แก่เราไปช่วยหน่อย

ผมจะรับเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นปีนี้
แล้วจะอุทิศบุญที่เอาเงินไปสร้างกุฏิสงฆ์

ตั้งแต่ต้นปีเดี๋ยวนี้ได้เงินเป็นล้านแล้ว
คนหนึ่งหยอดตู้สิบยี่สิบบาทได้เงินเป็นล้านแล้วนะ
แล้วเพิ่งเริ่มต้นสิบห้ามกราคมเองนะไปหาท่านเลย

ท่านชอบบุญที่เราปฏิบัติและอุทิศให้ท่าน

แต่มันก็มีนาคบริวารนาคตระกูลต่ำตระกูลงู
พวกนี้ก็จะกินกบเขียดต้ม

ตำนานการบูชาของในตำนานสองฝั่งสองฝากฝั่งแม่น้ำโขง

สูงสุดก็คือถวายบุญ

ข้าพเจ้ากำลังจะขายที่แปลงนี้
ขายไม่ได้เลยประกาศไม่มีคนซื้อ
บ้านเลขที่เท่านี้ที่ดินแปลงนี้นี่
โฉนดที่ดินนี่แปลงที่ดิน

เอาอย่างนี้แต่ถ้าคนดี

จิตใจดีเชื่อว่า

แต่ช่วงหน้าเรามาพิสูจน์กันสิฮะว่า

จะพาคนรวยได้จริงหรือเปล่า

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่แสดงถึง
การสักการะบูชาองค์พญานาค
ซึ่งการประดิษฐ์ในแต่ละครั้งนั้น

และแรงงานฝีมือจำนวนมาก

วันนี้มูไนท์ของเรา

นี่คือทีมนาง

ป้าเป็นคนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ป้าจะเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาคด้วย
มีหลานชายคนนึงเขาไปสื่อจากคำชโนธ
เขานิมิตเห็นว่ามีพญานาคมา

ทำพญานาคถวายมาตลอด
มีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมี
มีมีพญานาคอะมา
มาสัมผัสกับเราแล้วก็มานิ
มิตให้เราได้ได้สัมผัส
ท่านว่าท่านให้อะไรความ

กิดมงคลแล้วก็เกิด ป้านิด

ปีแล้ว ช่างฝีมือต่างๆก็
ล้วนเป็นลูกหลานแล้วก็ญาติสนิท
ที่ชักชวนกันมานั่นแหละครับ
แต่ความพิเศษก็คือ ป้านิด

รียนมาจากไหนเลย ที่ทำออกมา
ทั้งหมดนี้ได้มาจากการ

พญานาคทางรักษาน่านน้

ของท่านไง อืม

มเติมลูก ตาท่านอย่างนี้ เป็นไรอะ
มันเป็นจินตนาการซึ่งเราไม่ไม่ได้เรียนที่ไหน
เราเห็นลักษณะท่านในในเรื่องความฝันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เศียรหนึ่งจะต้องใช้สามสิบสอง เท่าอาการมนุษย์
อันนี้อันนี้แปดอันนี้เจ็ดอันนี้หกอันนี้หกอันนี้ห้าอะไรอย่างเงี้ย
มันนับได้แล้ว สามสิบสอง ครบอาการ สามสิบส
ถ้าเราทำแล้วจะเกิดพลังกับกับกับร่างกายเราด้วย
ทุกวันนี้ ป้านิต รับทำบายสีทุกขนาด
ตั้งแต่พานเล็กๆหนึ่งเสียนไปจนถึงใหญ่สุด
สูงถึงหกเมตรก็เคยทำมาแล้ว
อันนี้คือพญานาคภูเขาที่อยู่ตามถ้ำนะคะ

องค์หนึ่งใช้เวลาทำประมาณสองวันถึงสามวัน
แล้วก็ใช้คนประมาณ สามสี่ คน
ตั้งแต่พันหลักหนึ่งเสียน สองเสียน
เศียรห้าเศียรเจ็ดเศียรเก้าเศียร
เศียรแต่ละเศียรก็เป็นแบบว่าองค์

จริงๆก็คือองค์เดียวกันแล้วทีนี้ท่านมีฤทธิ์ก็แปลงเศียร
ส่วนมากที่ทำกันคือห้าเศียรกับเจ็ดเศียร
เศียรเนี่ยเขาถือเป็นเป็นบัลลังก์ที่ใหญ่
ทำแล้วจะไม่ค่อยดีมันจะมีแบบ
อัคคีภัยแล้วสิ่งไม่ค่อยดีกับคนทำอะใน
ท่านจะขึ้นไปปกปักรักษาพระพุทธเจ้า
แล้วก็แปลงแปลงภาคออกไปเก้าเสียน
คือมนุษย์ไม่ควรจะทำเอาเอามาเอามาบูชา
คือถ้าศาสตร์ของมนุษย์คือสามห้าเจ็ดแค่นั้น
ความยากของการทำบายสีพญานาค
ก็คือการทำให้ความเขียวสดของใบตอง
และดอกไม้ประดับคงทนได้นานกว่าปกติ
ป้านิตมีเคล็ดไม่ลับมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ
วิธีทำก็คือใช้เครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วก็พาราหรือยาแก้ปวดผสมใส่ลงไปในน้ำเย็นนะคะ
น้ำเย็นก็ต้องใส่น้ำแข็งนิดนึงแล้วก็
พอเราทำใบสีเสร็จแล้วเราก็จะชุบ
เอาใบสีพวกเกล็ดพวกตัวใส่ลงไปแช่สักพักหนึ่ง
แล้วก็เอามาเอามาแต่งเป็นตัวเป็นองค์

ป้านิตบอกว่าบายสีพญานาคทุกองค์
เกิดขึ้นมาจากความศรัทธาของป้านิตเอง
ราคาค่างวดก็ไม่ได้หากำลีกำไรเยอะ
อย่างพญานาคองค์นี้ คิดค่าจ้างเพียง หกพัน บาทเท่านั้น
นอกจากจะได้เงินมาอุดหนุนจุนเจือทางบ้านแล้ว
ป้านิดก็เชื่ออีกว่าบารมีของพญานาค
ช่วยดลบันดาลความร่ำรวยให้กับป้านิดอีกด้วย
โชคลาภนี่คือป้าเป็นคนที่แปลกแบบ
เป็นคนที่ถูกหวยแทบทุกงวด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
ไม่ใช่ว่าป้าเป็นคนได้ตรงนี้จริงๆ
เราทำแล้วมันมันเกิดนิมิตในในจิตของเรา

อย่างสมมุติว่าป้าจะขายที่ทั้งแปลง
ญานาคเราก็ขายได้

สองข้างทางชาวบ้านเขาจะทำบายสีแล้วล่ะ
มีทุกแบบทุกชั้นพญานาคกี่เสียนกี่เสียน
มีหมดเลย ปัญหาเต็มคำชโนธแล้ว

อาจารย์ต้องไปบรรยายหอการค้าจังหวัดฟัง
เขาเตรียมที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็จัดระบบใหม่
เพราะมันคนไปมืดฟ้ามัวดินวันเสาร์อาทิตย์รถติดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโล ใช่
ต้องอนุโมทนาครับกับคนที่ไป อุดหนุนชาวบ้านที่เขาทำบายศรี
มันเท่ากับได้ส่งเสริมอาชีพของคนในท้องที่ท้องถิ่น

แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าลืมนาคชอบเรื่องบุญ
ติดกับคำชโนธมีวัดสิริสุโธให้แวะไปร่วมบุญสร้างกุฏิสงฆ์

หรือนิมนต์พระไปชักผ้าไตรทอดผ้าไตรถวายอุทิศท่าน
หรือกลับมาปฏิบัติธรรมถ่ายรูปท่านที่ศาลเอาไว้
ถ่ายรูปภาพเอาไว้แล้วเอาภาพนั้นมาอัดใส่กรอบติดหัวนอน

หรือไปร่วมบุญที่วัดเจ้าอามที่เขามีบ่อพญานาคาราชและมีรูปเคารพ

แล้วตอนนี้มีเขียนแผ่นทองที่วัดพระสัยกับวัดเจ้าอาม
ให้เอาแผ่นทองนี้รวมหลอมหล่อจะเททองหล่อในวันที่เจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้
ก็นี่คือกำลังบุญไงที่ร่วมทุกสถาน

ครับ ท่านผู้ชมฮะเราเชื่อกันได้ว่าตอนนี้มีแต่คนพูดถึงเรื่องพญานาค

อันนี้อาจจะเป็นเกร็ดเล็กวิธีมูเตรูเล็ก

ซึ่งก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
บางคนอาจจะไม่เชื่อเลยก็ได้เรื่องพญานาคว่ามีจริง
บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น สิ่งสมมุติขึ้น มาหมด เป็นไปไม่ได้

อย่าไปอยากได้วัตถุมงคลอะไรก็ตามทีต้องใช้เงินเยอะ
บางทีก็อาจจะได้ฟรีเพราะผมก็ชอบทำแจกถูกต้องไหม

ด้วยกัน อันนั้นเรื่องของผมผมผมอยู่กับอาจารย์ผมก็อาจารย์ต้องให้ผม
คนเรานะ เพิ่งได้มาร่วมรายการกันด้วยเร็วๆเนี่ย กลับกลับ
จะมาน้อยอกน้อยใจทำตัวเป็นแต๋วไม่ได้มาดิ

จะทิ้งผู้ชมได้ยังไงเขาเป็นคนรักเรา

มารับชมพวกเราเนี่ย มีการสืบทอดกัน เออ

หากจำได้นานแค่ไหนก็จะให้

ในเมื่อคุณคิดถึงไทยรัฐทีวีแล้วเราจะลืมคุณได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นแจกใน เฟซบุ๊ค ของ

โพสต์ข้อความทักทายในเพจ เฟซบุ๊ก มูไนท์
ร้อมบอกเหตุผลว่าเชื่อเรื่องพญานาคหรือไม่

วันอังคารที่ สิบแปด เมษายน
ท่านแรกจะได้รับหนังสือสมบัติพญานาคราชจำนวนท่านละหนึ่งชุด
หรือคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะร่วมมูกับเราก็ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับกับ